ตอนนี้เขาบอกว่าเจอแล้วนะชาวนาที่ป่วย

เห็นภาพแล้วก็แบบรู้สึกคันแทนนะ
ขนลุกเลยนะที่เป็นตุ่มเป็นตุ่มเป็นตุ่มแบบนั้น

หมอบอกว่าหนักที่สุดในรอบยี่สิบ
ปีนะครับแล้วก็ไม่เคยเจอผู้ป่วยเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะฮะ
เอาไปดูกันครับคุณหมอสุพัฒน์ฮาสุวรรณกิจนะครับท่านผู้อำนวยการ
โรงพยาบาลจนะจังหวัดสงขลาเปิดเผยบอกว่าในช่วงเดือนตุลาคม
ถึงพฤศจิกายนปีนี้นะฮะชาวบ้านในเจ็ดตำบลของอำเภอจนะมา
รักษาที่โรงพยาบาลจนะป่วยด้วยอาการเดียวกันคือเป็นผดผื่น
คันตามร่างกายมากถึงสองร้อยสามสิบสามคนโดยเฉพาะที่แขนและขาซึ่งเป็น
ส่วนที่สัมผัสกับน้ำในนาโดยตรงครับปัญหาที่เกิดขึ้นพบ
เป็นครั้งแรกนะครับและมีผู้ป่วยจำนวนมากในรอบยี่สิบปี จาก
ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่หน่วยต่างนะครับที่ร่วมกันสอบ
สวนโรคพบว่าสาเหตุเกิดจาก ตัวอ่อนพยาธิใบไม้ในเลือดที่
มันอยู่ในตัวหอยคันครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูหอยคันมัน
ตัวนิดเดียวนะฮะซึ่งเป็นหอยขนาดเล็กที่อยู่ในนาข้าว
นี่คือพญาตินะครับที่มันอยู่ในเลือดอยู่ในตัวหอยเนี่ยฮะ
เนี่ยหอยคันครับคุณผู้ชมครับ ตัวเล็กนิดเดียวนะ คุณหมอสุพัฒน์ โอ้ย ใช่
บายต่อบอกว่าพญาตินี้เป็นพญาติใบไม้ในเลือด ที่เติบโตได้
เฉพาะในสัตว์ไม่สามารถเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัยในคนได้
แต่เมื่อมันช้อนชัยเข้าสู่ร่างกายคน
มันจะตายอยู่บริเวณชั้นผิวหนัง
แต่การชัยของมันเข้ามาเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ

คือพอมันตายปั๊บมันจะกระตุ้นให้เกิดผื่น
แล้วก็มีอาการคันตามมาครับฟังคุณหมอเล่าฮะ
ตัวพญาติกลุ่มนี้จะอยู่ในหอย
แล้วก็คงมีการระบาดของของหอยแล้วก็พญาติในในในท้องนา
พอชาวบ้านไปดำนาเชื้อพญาติก็ใช้เข้าผิวหนัง
ใช้เข้าผิวหนังมันมันจะตายนะครับมันจะตายที่ผิวหนัง
มันจะไม่สามารถติดเข้าไปในร่างกายเราได้
แต่การการที่มีพยาธิไชเข้าไปผิวหนังเนี่ยผิวหนังก็เกิดภาวะการอักเสบ
ร่างกายก็สร้างภูมิต้านทานมาเกิดปฏิกิริยาก็เลยทำให้ผื่นคัน
ก็ประมาณที่สองอาทิตย์ก็จะหายไป ถ้าได้ยาก็จะช่วยให้หายเร็วขึ้น
คุณหมอบอกต่อนะครับบอกว่าขณะนี้ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าอะไร
เป็นปัจจัยทำให้เกิดการระบาดของเชื้อพญาติในครั้งนี้
ต้องร่วมกันหลายภาคส่วนแล้วครับในการระดมความคิดเห็นแล้วก็หาแนวทาง
ในการแก้ปัญหาที่อาจจะส่งผลต่อเนื่องกับชาวนาในระยะยาวก็ได้